ปุจฉามหาชนนะครับ
อะถ้าพร้อมแล้วเชิญทางด้านนี้เลยครับนี่
แปดขั้นของเรานะฮะแต่ละขั้นก็มีมูลค่านะฮะ
ต่างกันไปนะครับสูงสุดที่ทำเอาไว้อยู่ข้างบน
สุดเลยก็คือ หนึ่งแสนบาท

แล้วก็มีดวงดาวทั้งหมดสามดวงดาวเอาไว้เป็นตัวช่วยนะครับ
อยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้นะฮะ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันขั้นที่หนึ่งนะครับ
มีนักร้องท่านแรกก็คือคุณก๊อฟโซคูนะฮะ
มีอาจารย์วันชัยนะครับ
แล้วก็มีคุณนุ่นดารันนะฮะ
แล้วก็มีคุณแคทคัทริยามาล ศรี นะครับ มา สี ค่ะ ฮะ

หนูว่าคุณแคทเพราะว่าน่าจะถนัดลูกทุ่ง

อะไปฟังคำถามในข้อนี้ครับ

วันนี้แคทมีคำถามมาถามคุณผู้ชมกันนะคะ
อยากจะทราบว่าลูกเต๋าหกหน้าเนี่ย
มีจุดทั้งหมดกี่จุดคะ
มันจะไปยากอะไร
ลูกแรกก็หนึ่ง ลูกสองก็สอง เออ
บวกไป สามเป็นหกแล้ว สี่เป็นสิบ ห้าเป็นสิบ ห้า หกเป็น สาม หก อ่าสิบ ห้า
ถูกต้อง ยี่สิบเอ็ดจุด นะฮะนั่นก็คือ

ข้อนี้สบายเลยนะครับว่าลูกเต๋าหนึ่งลูกมีจุดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จุด
ครับ นะครับใช่หรือไม่ครับ
ค่ะเฉลยนะคะ ลูกเต๋าหกหน้า มีจุดรวมกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จุดค่ะ นะฮะ อ่านะฮะ
มาขั้นที่สองบ้างดีกว่าครับขั้นนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะฮะ
ท่านแรกเลยนะฮะคุณฟิล์มรัฐภาคเป็นนักแข่งรถส่วนคุณจักรพันธ์ก็เป็นนักฟุตบอล
ฮะ เอา พี่โจนัสก็ได้ค่ะ เป็นคุณโจนัสนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในข้อนี้คำถามครับ
สวัสดีครับ ผมโจนาสแอนเดอร์สันนะครับ ขอตั้งคำถามไว้ให้กับแฟนๆนะครับ
ว่าโจนัสมาจากประเทศอะไรครับ
ให้พี่ตอบเลยนะ สวีเดน อืมอ่าเพราะว่าอะไรครับ มั่นใจ มั่นใจนะคะมั่นใจว่าเขา อยู่สวีเดนแต่ว่าใช้ดาวบ้างดีกว่า

สวีเดนเนเธอร์แลนด์น่ะออสเตรเลียไม่ใช่ อังกฤษไม่ใช่

จะใส่ที่ ไม่มั่นใจที่อะไรบ้างคะ

หนึ่งกับสาม ถ้างั้นเลือกตอบสวีเดน แปะดาว ไว้ ที่ งั้นเลือกตอบก่อน นะครับ เลือกตอบ ข้อ สอง คือ เลือกตอบสวีเดน เนเธอร์แลนด์

ตอบสวีเดนแล้วก็ใช้ดาวหนึ่งดวงตอบที่
เนเธอร์แลนด์นะครับ

จบแค่นี้นะครับถ้าตอบถูกมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ถ้าตอบผิดกลับบ้านมือเปล่านะครับ

เอาละครับคำตอบคือโจนัสเป็นชาวสวีเดนครับ

ผมมั่นใจว่าสวีเดนก็เผื่อไว้หน่อย
แต่ตอนนี้ได้ไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เหลือสองดวงดาวนะครับแล้วก็ขั้นที่สามถ้าจะเล่นต่อต้องทิ้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะฮะ
และข้อที่สามถ้าตอบผิดคือกลับบ้านมือเปล่า
แต่ถ้าหยุดตอนนี้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะเล่นหรือหยุดครับ

เล่นต่อนะครับโอเคมา
ท่านที่สามนะครับมีคุณคิงก่อนบ่ายอ๋อแล้วก็คุณปีเตอร์

แล้วก็คุณจียอนเลือกใครดี

ครับ คุณคิงนะฮะคุณคิงก่อนบ่ายครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมคิงก่อนบ่ายนะครับ ผมเป็นประธานเชียร์ของทีมประจวบ เอฟ ซี นะครับ
อยากจะถามว่าสนามที่ประจวบ เอฟ ซี ใช้เป็นเจ้าบ้านนะครับ ชื่อสนามว่าอะไรครับ
ของทีมประจวบ เอฟ ซี มีชื่อว่าอะไรนะครับหนึ่งคือสามร้อยยอดสเตเดียมสอง สามอ่าวสเตเดียมสามธนรัตน์สเตเดียมและสี่ประจวบสเตเดียม โอ้โห ที่ประจวบเนี่ยมีเขาสามร้อยยอดที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนไปเที่ยวนะครับ

เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าคิดจะตั้งสนามที่มันดูแล้ว คนทีมเยือนเนี่ยมาดูแล้วเอ้ยน่ากลัวเนี่ย สาม ร้อยยอดน่ากลัวกว่าเพราะฉะนั้นดาวที่เหลือเราใช้ให้หมดนะครับสามร้อย ยอด
โปะไปให้หมด

ข้อนี้ตอบถูกได้เล่นต่อข้อสี่
แต่ถ้าตอบผิดก็กลับบ้านมือเปล่าเลย

ธนรัฐสเตเดียมออกเพราะว่าเป็นค่ายทหาร

สี่สามอ่าวสเตเดียมกับประจวบสเตเดียม

แปะที่สามอ่าวสเตเดียมใช่ไหมคะ

ตอบมาแล้วนะครับหนึ่งข้อก็คือประจวบสเตเดียมนะครับ

ขั้นที่สี่ข้อนี้มีมูลค่า สามหมื่น บาทแล้วนะครับ
ต้องตอบถูกถึงจะได้ สามหมื่น บาทนะครับ

มีคุณยิ่งยงแล้วก็มีคุณกล้วยเป็นนักร้อง

เพราะหน้าตาไม่อินเตอร์น่าจะถามไม่อินเตอร์
คุณยิ่งยงครับขอคำถามจากคุณยิ่งยงหน่อยครับ

โอ้โหนี่ผมยอมรับว่าคุณนี่เก่งมากๆครับ

รอบนี้ผมจะถามว่า ยศ จ่าโทเนี่ยอยู่ในทหารเหล่าใด
นะฮะ อืมไม่ใช่ ทหารรักษาดินแดนตัดทิ้งไป ทหารเรือ เออเฮ้ย จ่าโทนี่ทหารอากาศ
จ่าอากาศโทจ่าโทจ่าโทจ่า

ตอบมาแล้วว่า ทหาร ทหารเรือ ขออนุญาตทหารเรือครับ แล้วว่าแปะด

จะต้องสองและสามเท่านั้นถึงจะได้ สามหมื่น บาทนะครับ

รับไปตอนนี้ สามหมื่น บาท
โชคดีเหลือดาวหนึ่งดวงนะ

ถ้าเล่นต่อก็ไปเสี่ยงโดยที่ไม่มีดาวเลยนะฮะ

แต่ว่าถ้าหยุดตรงนี้ได้ สามหมื่น บาทกลับบ้าน
หยุดหรือเล่นต่อดีครับพวกเรา
หยุด หยุดแล้วพาพี่ไปเลี้ยงข้าวด้วย แล้วนะครับ
ให้น้องเขาพูดเองนะฮะ อ่ามาทางด้านนี้เลยนะครับ ได้
ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรับไป สามหมื่น บาท เป็นยังไงบ้าง ยากง่ายแค่ ไหน อืม โอ้อุ๊ยยากมากค่ะ ยากมากๆ ถ้าไม่ได้พี่เขาก็

ได้เงินวันนี้ เหรอสมจิตเขาวิเคราะห์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตลอดเลย ใช่ค่ะ ขอบคุณพี่หิวข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวหลังรายการ
รายการเรานี้ต้องขอบคุณน้องใหม่และคุณสมจิตมากครับ
ผม ครับ ครับ
นะครับคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ไปพบกับผู้ประกาศทั้งสามท่านของเราในวันนี้ดีกว่านะครับ
คุณใบตองคุณพิซซี่และคุณก๊อฟ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหลีลานี่

เชอรี่หนาวแน่ดูท่าคนแรกก็รู้แล้ว

เห็นแววของใบตอง
มา มิวสิกมา เฮ้ยโอ้โห หนูยังมีประโยชน์อยู่ป้าเหมือนกัน
หนูยังมีประโยชน์อยู่บ้างเหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป